กับศึกระดับเอเชียที่ สอง ปี

ชิงชนะเลิศแห่งเอเชียครั้งที่
ตั้งแต่วันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบห้า สิงหาคมนี้

เชื่อว่าสาวไทยแกร่งไม่แพ้ชาติใดแน่นอนค่ะ